คุณผู้ชมครับโลกเรามันเป็นถึงขนาดนี้แล้วเหรอ
มีผู้หญิงคนหนึ่งมาชวนผู้ชายคนหนึ่ง

ผมคงไม่ต้องอธิบายว่าสวิงกิ้งหมายถึงอะไร

ผู้หญิงคนนี้เอาสมุไรเนี่ยทิ่มทิ่มทิ่มอยู่ปากประตูเนี่ยครับ
เลยค่ะ มีคนเล่น โอ้ย
เฮ้ย อันตรายนะ อย่าคิดว่ากูไม่ทำเว้ย พวกมึงอาจจะมี

เริ่มจะงงโกรธหรืออาย หรือยังไง

โลกมันร้อน ทุกอย่างมันกลับตลปัดไปหมดแล้ว
ผู้เสียหายเอาคลิปมาร้องเรียนกับโซเชียลมีเดียครับ
หลังจากผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะในคลิปเนี่ย
ตามมาจากกรุงเทพมาถึงเพชรบูรณ์เลยนะ
มาชวนฝ่ายชายมีเซ็กแบบสวิงกิ้งนะครับ

แต่ฝ่ายชายมีแฟนอยู่แล้วก็เลยปฏิเสธ
ผู้หญิงไม่พอใจฮะคว้าสามุไรไล่ฟันไล่ทิ่มอยู่นั่นน่ะ
นะฮะผู้เสียหายเล่าบอกว่า
ต้องย้ายที่อยู่ไปเรื่อยเพราะถูกก่อกวน
ไม่คิดว่าหนีมาเพชรบูรณ์แล้วยังตามมารังความอีก
วันนี้ทีมข่าวไปเปิดใจสามีภรรยาในคลิปฮะ
ซึ่งเป็นผู้เสียหาย ย้ายมาอยู่อีกที่หนึ่งแล้วนะ
ผมไม่บอกจังหวัดแล้วกันเดี๋ยวตามไปอีก
ฝ่ายชายอายุสี่สิบเล่าบอกว่าเคยรู้จักกับผู้หญิงในคลิป
แค่พูดคุยกันธรรมดาแต่เป็นฝ่ายหญิงที่พยายามชวน
ซึ่งเขาปฏิเสธไปแล้วหลายครั้ง
เคยขอความช่วยเหลือไปแล้วนะฮะหลายที่
เพราะถูกตามก่อกวนแต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมหยุดนะฮะ
เคยพูดดี ว่าเป็นเพื่อนปรับทุกข์กันได้ คือมันไม่ใช่เรื่องของ เราแอร์เราก็พูดตั้งแต่แรก
แต่ของงดเว้นความสัมพันธ์ไว้เถอะ
ฝ่ายหญิงไม่ยอม ฝ่ายหญิงไม่ยอมครั้งนี้
คิดว่าเธอต้องการจะทำร้ายภรรยาของเขามากกว่า
ส่วนภรรยาของเขาอายุสามสิบแปดปีเล่าบอกว่า
นะฮะเขาหรือเธอเนี่ยกับแฟนเนี่ย
เปลี่ยนที่อยู่หลายรอบแล้วนะหลายที่แล้วนะ
ยังไม่วายจะถูกตามมาสร้างความเดือดร้อนแบบนี้อีก
คือถ้ามีอาการผิดปกติ ทางจิตหรืออะไรเนี่ย

แต่ว่าเรื่องเรื่องที่จะแบบ อะไรตรงนี้คือ

ก็แล้วกัน พอทุกครั้งที่ปฏิเสธไปก็
บ่อยครับผมก็หนีเขามาจนจนเหนื่อยพอสมควร
คือหลายครั้งแล้วที่ผมผมเคยคุยกับเขา
เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาบ่อยจนหนีมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วจนรอบเนี้ยเอ่อ เบิร์ดคำซิว่าวผมอ่านตามคอมเมนต์ของคุณ
ผู้ชมที่ดูข่าวนี้ จริงจับต้นชนปลายไม่ถูกจริงเกิดอะไรขึ้น